เอาล่ะมาดูเลยเมื่อวานนี้การประชุมรัฐสภาคือเขาจะพิจารณาไอ้มาตราสองเจ็ดสองแก้ไข
ปิดสวิตช์สวพูดอย่างนี้คนรู้แล้ว ใช่อ่า ใช่
มาตรานี้ปิดสวิตช์สวนะครับ
แล้วโอ้โหไอ้ตอนไอ้ตอนจะเปิด
ตอนจะเปิดก็เกือบจะไม่ได้เปิด
ตอนจะปิดก็ปิดซะตั้งตัวไม่ทัน ใช่

ก็ทุกคนกินเงินเดือนนะครับอุตส่าห์มาแล้วเนี่ยฮะ
ก็เซ็นชื่อ แล้วเมื่อกี้ผมได้กระซิบได้ยินกระซิบกระซาบด้วยนะครับท่านประธาน
เขาบอกเฮ้ยลงชื่อไปแล้วจะไปถอนชื่อออกยังไง
ไม่ได้นะท่านประธานลงชื่อมาแล้วอยู่ดีจะถอนออก
ว่าไม่มาไม่ได้นะท่านประธานต้องกำชับนะครับ
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ช่วยตามหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะ ไม่ไม่คุ้นชินสถานที่
แต่จะว่าไปก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านก็อยู่มานานแล้วนะครับ
ก็ไงฝากลงชื่อกันนิดนึงนะฮะหรือเขียนชื่อกันไม่เป็นแล้วครับ
ก็ยังไงเดี๋ยวผมไปช่วยกำกับดีไหมเพื่อนสสผมก็พร้อมจะไปอำนวยความสะดวกนะครับ
ก็พร้อมจะไปช่วยดูแลนะครับแล้วก็ปากกาไม่มีพวกผมก็เตรียมปากกาให้ได้นะครับ
ก็ฝากท่านประธานกำชับนะเจ้าหน้าที่ช่วยเช็คกันหน่อยนะว่าปากกาพร้อมหรือเปล่าครับ
เครื่องรูดบัตรติดบัตรมันมันมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ
ก็ฝากประชาชนรู้นะว่าเดี๋ยวจะงงว่าสสเขามารออะไรครับรอสวครับตอนนี้ครับ
นะมากันกี่ท่านฮะ ว้ายสี่สิบเก้าท่านอะ ประชดเก่ง แต่ก็เห็น ภาพ แต่ก็เห็น ภาพเออ ตอนเด็กๆนะตอนเรียนอนุบาลนะคุณครูก็สอน เราเออ ส ก็จะมี ปากกา ให้ครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นสมาชิก วุฒิสภา ก็ออยู่ข้าง หน้าเต็มไปหมดนะครับ แต่ผมไม่ แน่ใจ ว่า เออ สี่ สิบเก้าท่านเองนะตอนนั้นนะ
ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาตรงตรงตรงเวลา

บรรยากาศการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาเรื่องด่วน
แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ
ก็จะตัดอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
ประธานนัดประชุมเก้าโมงครึ่งผ่านไปครึ่งชั่วโมง
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังเปิดประชุมไม่ได้
เพราะว่าไม่ครบองค์ไม่ครบองค์ก็คือไม่ครบองค์ประชุม
จนนายวิโรธลักษณะอดิษรสสบัญชีรายชื่อก้าวไกล
เขาก็ทำ แบบนั้นแหละครับ ว้าย มา กันแค่สี่ สิบเก้าคน ก็ กำชับนะเจ้าหน้าที่ ช่วยเช็คกันหน่อยนะว่า ปากกาพร้อมหรือเปล่าครับเครื่องรูด
ซึ่งจริงแล้วนะครับนายวันมุธมัธนอมธานะครับ
ประธานรัฐสภานะครับได้นัดประชุมเวลาเก้าโมงครึ่ง
แต่เมื่อมาถึงนะครับเปิดประชุมไม่ได้
เพราะมีสมาชิกแสดงตัวบางตาหลงเหรงนั่นแหละหลงเหรง

พรรคร่วมรัฐบาลเดิมก็พรรคที่เขาเป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้แล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับบางตา
ขณะที่สวสวมาตอนต้นนะมายี่สิบ
มายี่สิบกว่าคนจากสองร้อยสี่สิบเก้าคนนะฮะเนี่ยครับโอ้ยลง
ต้องมีหนึ่งในสามของสวด้วย
ใช่นี่แหละแล้วก็ถ้าไปวาระที่สามมันต้องมีฝ่ายค้านด้วยใช่ไหม อ๋อใช่

ประธานวันนอร์ก็เลยแจ้งว่ามีสมาชิกมาร่วมประชุมสองร้อยสามสิบเก้าคน
ไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน
จึงไม่สามารถเปิดประชุมได้แต่จะรอสมาชิกก่อน
จนสิบโมงกว่านายรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลระบุว่า
ยอดการเข้าร่วมประชุม สามร้อยยี่สิบสี่ คนเป็นสสสองร้อยแปดสิบ คน และสวสี่สิบสี่ คน
กำลังไหลมานะไหลมาจากไหนนะให้รอก่อน
อาจจะเป็นเพราะปิดการจราจรหรือเปล่ามีการเอาตู้คอนเทนเนอร์
มาปิดกั้นทางเข้าออกบริเวณรัฐสภา แล้วต่อมานายวิโรจน์ก็นั่นแหละ ค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว้ายปั๊บองค์ครบเลย
ประชุมครบเริ่มประชุมได้เลยครับคุณผู้ชมฮะ